อีกหนึ่งรายงานล่าสุดเข้ามานะคะเป็นเหตุระเบิดค่ะกลางกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะคะซึ่งอยู่ใกล้กับสำนักงานขององค์การสหประชาชาติเป็นเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนะคะที่ร้านกาแฟชื่อดังแห่งหนึ่งใกล้ๆกับองค์การสหประชาชาติค่ะตอนนี้มีรายงานถึงการยิงตอบโต้กันแล้วนะคะและล่าสุดค่ะ
ต้นมีรายงานผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุระเบิดนี้ สาม คนนะคะ ซึ่งความ
คืบหน้าในเรื่องนี้ค่ะติดตามได้ต่อนะคะทางหน้าจอไทยรัฐทีวีค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะซึ่งเป็นการถ่ายทอดสด
สำหรับบรรยากาศหลังจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนะคะที่บริเวณ
ร้านกาแฟชื่อดังแห่งหนึ่งใกล้กับองค์การสหประชาชาติในกรุงจากาต้า
ประเทศอินโดนีเซียนะคะเป็นภาพจากช่องทีวีวันของอินโดนีเซียค่ะ
เหตุนี้เป็นเหตุการณ์ ที่เกิด ขึ้น ใจ กลาง กรุง จา การ์ตา นะ คะเป็ นเหตุ การณ์ที่ เกิดขึ้ น Anda melihat siapa yang melakukan baku tembak tersebut atau bagaimana ciri-cirinya, Pak Firman?
เมื่อ ช่วง เวลาไ ม่ เกินหนึ่ง ชั่วโมงที่ ผ่านมา ค่ะ Enggak, ada nggak chaos juga sih. Uh, suasananya jadi
ล่าสุดก็มี รายงานผู้เสีย ชี วิตแล้ว สาม คนนะ คะเป็ นการ คาดการณ์ว่า น่าจะ เป็นตำรวจ นะคะ Banyak kucing yang berlarian, jadi nggak ada nggak terlihat nggak terlihat detail.
สองนายและพลเรือนอีกหนึ่ง คน ค่ะ Oke, Pak Firman. จากภาพที่ เห็นนะคะก็ จะเห็ น ได้ว่ามี กลุ่ม ควันเกิด ขึ้นใจกลาง กรุง จาการ์ตา นะ คะ Ya. Baik, baik. Terima kasih Pak Firman atas informasinya sudah bersedia bersama.
ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่ากลุ่มควันที่เราเห็นเป็นกลุ่มควันที่เกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้นะคะมีรายงานถึงการยิงตอบโต้กันแล้วนะคะ นอกจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นค่ะ
ทั้งในชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งไทยรัฐทีวีในช่วงข่าวอื่นๆค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะ